การเตรียมความพร้อมทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในปีหน้ากันก่อนนะครับ
ล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เตรียมที่จะจัดโปรแกรมอุ่นเครื่องให้กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
รวมแล้วเป็นสามช่วงในปีหน้า
เพื่อการการเตรียมทีมอย่างต่อเนื่องครับ
นายพาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับเปิดเผยว่าในปีหน้า
รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายโซนเอเชียที่เหลืออีก ห้า นัด

กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยอีกสองช่วงก็คือเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน
ซึ่งหากไทยไม่ผ่านเข้าสู่รอบนี้ก็จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องทั้งสองช่วง
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งช่วงนะครับก็คือในเดือนกรกฎาคมครับ
จะจัดทวนาเมนต์พิเศษสี่เศร้านะครับ
โดยเชิญทีมระดับโลกเข้าร่วมการแข่งขัน
แต่ก็ยืนยันว่าหากทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันมีมติเห็นชอบ
ให้คิดคะแนนสะสมทีมชาติก็สามารถทำได้ก็คือการส่งทีมที่ดีที่สุดมาแข่งขันนั่นเองครับ
ก็ทำให้ไทยนั้นเข้าชิงรายการนี้ ห้า สมัยแต่ยังไม่เคยได้แชมป์เลยนะครับ
ส่วนการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเป็นชิพ สองพันสิบหก รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายนะครับ
ก็ส่งผลให้ล้านช้างครับมีสี่คะแนนจากสองนัด
ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปพบกับเบอร์เก็ตอังกอร์จากกัมพูชา
โดยผู้ชนะของวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับจะเข้ารอบชิงชนะเลิศ
แข่งขันในระบบเย่าเยือนนะครับในวันที่สี่และแปดมกราคมนี้ต่อไปครับ
สำหรับการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศนะครับนัดที่สองวันที่แปดมกราคม
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมติดตามรับชมจากสนาม
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตจะเข้าสัญญาณในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที